ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดนบันดาลให้ยกเลิก
การเรียกเงินเบี้ยผู้สูงอายุคืนย้อนหลัง
หากไม่จ่ายคืนท่านจะโกนหัวแก้บน

กลายเป็นว่าสารตายายเป็นที่พึ่ง
ที่จะให้ผู้สูงอายุหมดทุกข์ในเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ยายประกอบเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุที่ถูกเทศบาลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์
ยื่นฟ้องศาลจังหวัดนางรอง
เรียกเก็บเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนย้อนหลัง

ยอดรวม ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท
และดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
เพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่ายายประกอบได้เงินบำนานพิเศษของลูกชาย
ที่เป็นอาสาสมัครทหารพราน
แล้วเขาก็เสียชีวิตในหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้ว
จึงเป็นการรับเงินซ้ำซ้อนกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติมีมติให้ชะลอการเรียกคืน
เงินเบี้ยยางชีพผู้สูงอายุที่เกิดปัญหาซ้ำซ้อน

เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศ
รวมทั้งเสนอให้ปรับปรุงแก้ไข
ระเบียบให้ผู้สูงอายุสามารถรับสิทธิได้ทั้งสองก้อน

อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เข้าใจเหมือนยายเหมือนกัน
ก็ในเมื่อคณะกรรมการหน่วยเหนือเขาออกมาขนาดนี้แล้ว

ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เทศบาลมาแจ้งหรือมีหนังสือ
ว่าจะไม่เรียกคืนเงินผู้สูงอายุคืนแล้ว
ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่รีบทำ
ไอ้ที่ตอนไปทวงตังค์ไปทวงจังเลยไปได้ถึงบ้าน
ตอนแบบนี้จะทำให้เขาสบายใจทำไมไม่รีบบอกครับ
ฟังเสียงคุณยายหน่อยฮะ
ใครจะช่วยนั่นแหละหมดหนี้หมดสิ้นเลย แล้วที่เขาบอกว่า อาจจะไม่ให้
เก็บเลยแล้วก็อาจจะให้คุณยายได้รับเบี้ยยังชีพเหมือนเดิมได้นี่ดีใจไหม โอ้ดีมากเลยขอบคุณ อยากให้เป็น
จ้าอยากเป็นอย่างนั้นแหละแต่ก็ให้คืนก็ดีใจ คุณยายประกอบบอกว่าเมื่อยังไม่มีหนังสือแจ้งมาเป็นลายลักษณ์อักษร วันที่ ยี่สิบหก เมษ
แล้วก็อาจจะให้คุณยายได้รับเบี้ยอยังชีพเหมือนเดิมได้
ก๊อฟนะปุ้ยคุณผู้ชมฮะไม่ให้ผ่อนด้วยนะ
ไม่ให้ผ่อนให้จ่ายเงินก้อนพร้อมดอกเบี้ย
ยายบอกว่าหากรัฐบาลช่วยเหลือยกเลิกการเรียกเงิน
เบี้ยคนชะลาคืนทั้งหมดจะดีใจมาก
เพราะคงไม่มีปัญญาหาเงินมาคืน
บำนานของลูกชายเดือนละ
หมื่นบาทเท่านั้นถ้าไม่เรียกคืน
เบี้ยผู้สูงอายุนะจะได้รับสิทธิ
เหมือนเดิมจะโกนหัวตามที่บนบานสารกล่าวไว้กับสารตายาย
จ๋าผมบอกแบบนี้ล่าสุดนะมันเป็นแบบนี้นะ
คุณยายผู้สูงอายุที่ประสบปัญหานี้ทั่วประเทศ
ไม่ต้องกังวลเรื่องติดคุกนะ
คดีนี้ไม่ติดคุกเขาฟ้องแพ่ง
เขาจะเอาเงินจะเอาเงินคืน
แต่ล่าสุดแต่ล่าสุดนะผมแนะนำเลยนะ
นิ่งไว้ก่อนเรื่องของการที่จะคืนเงินนิ่งไว้ก่อนเพราะอะไร
ผู้ตรวจการแผ่นดินท่านวินิจฉัยออกมาแล้ว
ว่าไอ้เงินบำนานพิเศษก้อนหนึ่งแบบที่เราเคยตั้งข้อสังเกตกัน
เงินบำนานพิเศษก็ลูกก็ผัวเขาตาย
เขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เขาควรจะได้รับใช่ไหม ค่ะ ใช่
เบี้ยผู้สูงอายุก็แก่นะก็แก่

ผู้ตรวจการแผ่นดินให้คุณยายแล้วนะ

ว่าให้ได้รับเงินทั้งสองก้อนนี้

คือเขาสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยไปแก้หลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้ได้รับทั้งสองก้อน ให้แก้ให้เสร็จภายหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะฮะโดยไม่ชักช้าด้วย
ในที่สุดผู้ตรวจการแผ่นดินคือพระเอกตัวจริงที่มาแก้ความทุกข์ให้กับคุณตาคุณยาย

มันเป็นปัญหาเรื่องของกฎหมายก็ต้องแก้ด้วยกฎหมายอย่างที่พี่เบิร์ตเคยบอกไปนะคะ
ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล เป็นประโยชน์กับคุณตาคุณยายที่โดนปัญหาเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ได้ครับ